มาดูกันหน่อยเรื่องของการจัดลำดับดัชนีความทุกข์ยาก
พบว่าไทยยังรั้งอันดับหนึ่งที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุด
ตกใจนึกว่ารักอันดับหนึ่งที่ทุกข์ยากที่สุด
ก็คือทุกข์ยากน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นถือว่าดีนะ
เพราะว่ายังรักษาตำแหน่งนี้ได้เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
เขาคำนวณจากอะไรในการวัดดัชนีนี้
ก็คำนวณจากเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็อัตราว่างงาน
นายกรัฐมนตรีเห็นผลอย่างนี้บอกว่ารู้สึกพอใจมากนะคะ
ที่ผลออกมาดีแล้วก็จะพยายามดูแลเรื่องอื่นต่อไป
เพื่อให้สะท้อนถึงความสุขที่แท้จริงของคนในประเทศค่ะ
โดยพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีรู้สึกพอใจที่ไทย
ยังสามารถรักษาอันดับหนึ่งของประเทศที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุด
จากการจัดอันดับดัชนีความทุกข์ยากครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ของสำนักข่าวบลูมเบิร์กค่ะ ประเทศไทยมีค่าคะแนนความทุกข์ยากอยู่ที่ระดับ สองจุดหนึ่ง
ซึ่งต่ำสุดเป็นอันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลสำรวจคาดการณ์ดัชนีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของบูมเบิร์กพบว่า
ไทยยังรั้งอันดับหนึ่งด้วยคะแนน สองจุดหนึ่ง เช่นเดิมนะคะ ส่วน ห้า อันดับประเทศที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุดก็คือ
อันดับสามญี่ปุ่นและสิงคโปร์อันดับสี่ไต้หวันและอันดับห้าคือมาเลเซียค่ะ
สำหรับดัชนีความทุกข์ยากนี้ก็คำนวณจากตัวเลขเงินเฟ้อและอัตราว่างงานใน หกสิบสอง ประเทศ
ขณะที่ตัวเลขคาดการณ์ของปีนี้มาจากการสำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์
เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งสิ้นสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าไทยมีอัตราว่างงานระดับต่ำ เพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า
ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
พลโทวิรชนยังบอกด้วยว่านายกรัฐมนตรีเน้นย้ำค่ะ ว่านอกจากปัญหาเรื่องการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อที่รัฐบาลให้ความสำคัญแล้ว
ก็ยังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำควบคู่กันไปอย่างเช่นการดูแลค่าครองชีพ
ปราบปรามการทุจริตและปัญหาอาชญากรรมเพื่อให้สะท้อนถึงความสุขที่แท้จริงของคนในชาตินะคะ
เห็นตัวเลขดีๆก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงนะ อย่างน้อยๆไทยก็ได้อันดับที่เป็นเรื่องดีๆกับเขาบ้าง